คุณผู้ชมอีกหนึ่งเหตุการณ์เวลาใช้รถใช้ถนนนี่นี่ต้องระวังนะ
แต่เราอ่านข่าวลักษณะนี้บ่อยๆคุณสุด สกุล ยังไงฮะ
รถไฟฟ้าสายสีม่วงมันมีมันมีวัตถุเป็นแผ่นปูนเนี่ยหล่นลงมา

ใช่จุดที่เกิดเหตุนี้อยู่ที่ถนนรัฐนาธิเบสค่ะคุณผู้ชม
แล้วเดี๋ยวไปดูนะภาพจากกล้องหน้ารถเขาจับภาพเอาไว้ได้
ดีรถคันนี้ไม่ได้โดนแผ่นปูนลงมาใส่ นะเดี๋ยวดูค่ะ เออครับ
โอ้โหมันหลุดลงมาอย่างนี้เลยอันตรายมากนะ

ถ้าเกิดว่ารถคันที่ติดกล้องเนี่ยเขาขับชิดขวาอีกหน่อยนึงเนี่ย
กระแทกกระจกทะลุเข้ามาในรถทำไง
อันนี้เหตุการณ์น่ากลัวมากนะคุณผู้ชมค่ะ
มันเป็นแผ่นปูนสองแผ่นหล่นลงมาค่ะคุณผู้ชม
แล้วตรงแนวนี้มันเป็นแนวรถไฟฟ้าสายสีม่วง
ในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเพจข่าวคนนนท์
เขาเอามาโพสต์เตือนไว้เขาเขียนเอาไว้แบบนี้
บอกว่าน่ากลัวมากเกือบไปแล้วถ้าโดนรถจักรยานยนต์
เสี่ยงอุบัติเหตุประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน
ระมัดระวังฝากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ช่วยตรวจสอบเร่งด่วนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
และสาเหตุจากอะไรเนี่ยจุดตรงนี้คือ
ถนนรัตนาธิเบศขาออกอยู่ตรงข้ามศาลากลาง
จังหวัดนนทบุรีเกิดตอนประมาณห้าโมงครึ่ง
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้แหมมันเป็นช่วงที่เลิกงานพอดีเลย

เดี๋ยวนี้เวลาก่อสร้างอะไรที่เกี่ยวกับรถไฟฟ้า

กลัวอะไรมันจะตกลงมาบนหัวเนี่ยนะ

ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่รถไฟฟ้าสายสีม่วงแล้วก็วิศวกรเนี่ย

ปรากฏว่ามันเป็นแผ่นปูนที่ใช้ฉาบปิดคานเหล็ก
บริเวณขอบทางเดินเชื่อมต่อระหว่างสถานีคุณผู้ชม
เอาจริงมาพูดแบบนี้ดิฉันก็ยังนึกภาพไม่ออกหรอก
แต่ว่าสาเหตุอันนี้อยากรู้ว่าเพราะอะไร
ทำไมแผ่นปูนมันถึงร่วงลงมาแบบนี้
เขาบอกแบบนี้น่าจะเกิดมาจากฝนเนี่ยมันตกลงมาต่อเนื่อง
แล้วก็เลยทำให้แผ่นปูนมันเหมือนกับซึมซับน้ำดูดน้ำเอาไว้
รับน้ำหนักเอาไว้เนี่ยเหรอฮะมันเลยร่วงลงมาใช่ค่ะ
มันกระเทาะก่อนแล้วมันก็เลยร่วงลงมา
เนี่ยตรงนี้เห็นไหม เออถ้าเกิดเป็นมุมเนี้ยยังจะพอแบบจะพอนึก ชัดเจน
ถูกว่ามันอยู่ตรงไหนไอ้โบ๋ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะทีนี้คุณผู้ชมมันเหมือนกับว่าไอ้แผ่นปูนตรงนี้
มันใช้ฉาบปิดพวกคานเหล็กปิดรอยต่อขอบช่องทางเดิน
ก็คือฉาบไว้เพื่อปิดงานให้มันดูสวยงาม

แต่มันร่วงลงมาแบบนี้แล้วต้องไปตรวจแผ่นปูนอื่นไหม

ก็นี่ไงนอกจากสายสีม่วงแล้ว
อ้าวแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกหรือเปล่า
อันนี้เป็นภาพช่วงกลางดึกเมื่อคืนนี้ประมาณเที่ยงคืนครึ่งคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่รถไฟฟ้าสายสีม่วงเขาก็แจ้งไปยังตำรวจจราจร
สพรัฐนาธิเบสอันนี้ภาพที่เราถ่ายมานี้ให้เห็นเลยนะคะ

ใช่คือบอกเลยบอกว่าขอให้ช่วยปิดถนนรัฐนาธิเบส
ช่องทางด่วนฝั่งมุ่งหน้าไปสะพานพระนั่งเกล้าหน่อยได้ไหม
จะได้ให้วิศวกรจะได้ให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
เอารถกระเช้าเข้าไปตรวจสอบไอ้แผ่นปูนที่มันร่วงลงมาเนี่ย
ซึ่ง กลัวไงคะว่าจะมีพวกเศษปูนมันตกใส่รถที่สัญจรผ่านไปผ่านมาอีก
เบื้องต้นวิศวกรเขาก็ตรวจสอบแล้วนะคะ
บอกว่าอาจจะมีแผ่นปูนหลุดร่วงลงไปอีก
พูดแบบนี้ก็น่ากลัวเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม
ดังนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็เลยมีการเอาค้อนปอนเนี่ยนะ
ทุบแผ่นปูนตรงนั้นออกเป็นแนวยาวเลย
เพราะกลัวว่ามันจะหล่นอะงั้นทุบออกก่อนเลย
หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูเรื่องของการซ่อมแซมถูกไหม
แต่การซ่อมแซมใหม่เนี่ยจะต้องรอให้ผู้บริหารของรถไฟฟ้าเนี่ย
เขาชี้แจงถึงขั้นตอนรายละเอียด
แล้วก็วางแผนดำเนินการซ่อมแซมให้กลับคืนสู่สภาพเดิมภายหลัง
น่ากลัวนะต้องไปตรวจสอบจุดอื่นๆอีกนะฮะ โอ้ย เสียวเลย บนหัวเนี่ยไม่ ใช่ค่ะ